แล้วก็แววมาว่ากำลังจะมีข่าวดีให้แฟนได้หายคิดถึงกันแล้วนะ
เห็นว่าเขาจะกลับมารวมตัวกันไม่ได้มาแค่เฟย์ฟางแก้วนะคะ
เห็นว่าเตรียมทำงานมีซิงเกิลที่สองออกมาเร็วนี้แล้วนะคะ
ตอนนี้ซิงเกิลที่สองกำลังออกมาแล้วแล้วก็เตรียมขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่
จะยกทั้งค่ายกามิเลยนะคะคอนเฟิร์มแล้วว่ามาครบชัวร์
เราเราหายไปนานมากคือสี่ห้าปี
แล้วก็เราก็คุยกันตลอดว่าเฮ้ยก็อยากกลับมาทำนะ
เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่พวกเราชอบพวกเราถนัด
เร็วนี้ก็มีอะไรให้แฟนที่กำลังรอคอยอยู่ได้เตอร์ไพรส์กันแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะก็ติดตามแล้วกันเพราะว่าปีนี้น่าจะได้เห็นหน้าพวกเรากันบ่อยขึ้นนะคะ
ตื่นเต้นตั้งแต่ตอนที่เรากลับมารวมกันสามคนแล้ว

มันเหมือนกับได้มา reunion กับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ

ทำเอาหวานใจโทนี่นะคะน่าจะชื่นชอบอยู่แหละนะคะ
ส่วนที่ควงกันไปใส่ชุดยูกะตะถึงแดนประดิบ

คือไปทำงานเลยค่ะเพราะว่าการท่องเที่ยวญี่ปุ่น
เขาจ้างเราไปเที่ยวด้วย
แล้วก็แบบนี่แหละก็ไปถ่ายรายการรอบโตเกียวที่เราไป
หลายคนแซวเนอะในไอจี
ก็เรื่อยนะก็แซวมาเรื่อยแหละ

คือเหมือนกับตอนนี้ก็ทำงานแล้วก็ทำช่องตัวเอง

ก็เลยยังไม่ได้แบบคุยกันว่าแบบจะไปไหนอะไรยังไง
ไม่ใช่พรีเวดดิ้งนะจ๊ะทำงานจ้าท่องเที่ยวบ้างอะไรบ้าง
นิดหน่อยมีภาพให้แฟนได้หายคิดถึงกันนะคะ